ที่ตอนนี้ตำรวจต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติมอีกหลายต่อหลายคน
แล้วก็อยากได้พยานปากสำคัญ
ที่ว่าหายไปใช่ไหมคะ ที่ว่าหายตัวไป
ว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นพยานสำคัญในคดีหรือเปล่า
อกจากนี้ก็มีเด็กหญิงวัยสิบสองปีที่ชาวบ้านมาแจ้งหายไว้
หรือไม่ก็สาวคนหนึ่งที่ชื่อออนหรือออย
เราก็เข้าไปขุดเข้าไปดูหน่อยว่าเคยโพสต์อะไรไว้บ้าง
เขาเคยโพสต์เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเด็นก็คือ
โพสต์ตามหาหญิงสาวคนหนึ่งพร้อมข้อความและรูปประกอบ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้โกงเงินเข้าไปแจ้งความแล้วคดีแรกสี่แสน
ไปตามก็ย้ายที่อยู่ไปแล้วถ้าใครเจอช่วยดูให้ทีว่าบ้านอยู่ตรงไหน
ฝากดูให้หน่อยถ้าใครเจอตัวจะให้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็จากการที่นายไอซ์โพสต์ครั้งนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
บอกว่าจำผู้หญิงคนนี้ได้ว่าเป็นแฟนเก่าของนายไอซ์ชื่อว่าจันทร์
จากข้อมูลในเชิงลึกเนี่ยพบว่านางสาวจันทร์มาอยู่กับนายไอซ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพราะยอมรับพฤติกรรมของนายไอซ์ได้ทุกอย่างทั้งเรื่องของการเสพยาเสพติด
เรื่องของการพาผู้หญิงคนอื่นมาหลับนอนด้วย แต่ต่อมาก็เลิกรากันนะครับ
เพราะว่านายไอซ์จับได้ว่าผู้หญิงที่ชื่อจันนี้โกงเงิน
และก็ ประกอบกับพฤติกรรมรุนแรง จึงย้ายหนีไป นะฮะหมายถึงว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะย้ายหนีไปนะครับ
ทีมข่าวของเราพยายามตามหาพยานปากสำคัญคนนี้
อดีตแฟนสาวที่เคยอยู่กับนายไอซ์มานานนับสิบปีที่ชื่อนางสาวจันเนี่ยนะฮะ
แม้แต่ช่วงที่นายไอซ์ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
แฟนสาวคนนี้ของนายไอซ์ก็จะเป็นคนที่ไปเยี่ยมนายไอซ์ตลอด
แล้วก็รู้จักกับป้าของนายไอซ์เป็นอย่างดี
เพราะบ้านของนายไอซ์เนี่ยก็จะจริงแล้วครอบครัวนายไอซ์จะเหลือสองคนนะ
คือนายไอซ์กับป้า นะฮะอยู่ในพื้นที่บ้านเดียวกันนะครับ
แล้วก็ที่รู้จักป้าของนายไอซ์เป็นอย่างดี
เพราะว่าจะไปขอเงินจากป้าเป็นค่าใช้จ่าย
ในการไปเยี่ยมนายไอซ์ตอนที่นายไอซ์ติดคุกติดตารางเสมอ
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากนายไอซ์พ้นโทษนะครับ
ปรากฏว่านายไอซ์ไปแจ้งความจับแฟนสาว
แจ้งไว้ที่สนเพชรเกษม โดยนายไอซ์อ้างว่าเขาถูกโกงเงิน
แล้วก็แฟนสาวนอกจากโกงเงินเขาแล้ว
ยังโกงเงินป้าของเขารวมแล้วสี่แสนบาท
และยังแอบขโมยบัตรเครดิตไปรูดซื้อทรัพย์สินมูลค่านับล้านบาท
แล้วก็นายไอซ์ก็พยายามที่จะตามหาแฟนสาว
แต่ก็ไม่เจอตัวเพราะย้ายหนี
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความตั้งแต่สิบสี่ธันวาคมปีหกสอง
ตำรวจก็ได้ข้อมูลตรงนี้เหมือนที่เราได้เหมือนกัน

ก็เลยเชื่อว่าพยานหลายปากให้การว่าอดีตแฟนอาจจะรู้เห็นการฆาตกรรมบางส่วน
ในช่วงระยะเวลาที่อดีตแฟนสาวคนนี้อยู่กับนายไอซ์
ตำรวจก็ให้เร่งติดตามตัวผู้หญิงคนนี้คือนางสาวจันทร์มาให้ข้อมูลโดยเร็ว
ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปย่านพระรามสอง
มีแหล่งข่าวในทางลับ ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่านี่แหละเป็นบ้านอดีตแฟนสาวของนายไอซ์
เราก็ไปสอบถามชาวบ้านชาวบ้านก็ให้ข้อมูลบอกว่าก็เคยเห็นอดีตแฟนสาวของนายไอซ์เนี่ย
มาอยู่กับยายแต่ไปไปมาๆนะไม่ได้อยู่ประจำ ตอนที่นายไอซ์อยู่เรือนจำ
ชาวบ้านได้รู้จักกับขออภัย ตอนที่นายไอซ์ยังอยู่ในเรือนจำนะครับ
จึงได้รู้จักกับแฟน เพราะได้ไปเยี่ยมญาติที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเดียวกับนายไอซ์
แฟนของนายไอซ์ยังได้แนะนำให้รู้จักกับนายไอซ์ ตอนที่แหล่งข่าวของเราเนี่ย
ไปเยี่ยมญาติด้วยนะครับ หลังจากนายไอซ์พ้นโทษออกมา นายไอซ์ก็ตามหาแฟนสาวที่บ้าน
แต่ก็ไม่รู้ว่าแฟนสาวเนี่ยย้ายไปไหนแล้วเพราะหลังจากที่ยายของผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตไป
ยายของผู้หญิงก็ได้ขออภัยก็ได้มีการขายบ้านขายช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นนายไอซ์ก็เลยไม่เจอกับแฟนสาว แล้วก็แหล่งข่าวในทางลับของเราก็บอก
ก็ไม่เคยเจอกับแฟนของนายไอซ์อีกเลยเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับทีมข่าวได้พูดคุย ค่ะ
กับชาวบ้านคนหนึ่งอยู่ในซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด ก็คือซอยบ้านของนายไอซ์นะฮะ
อาศัยอยู่ที่นี่มานานแล้วบอกว่าเคยเห็นหญิงสาวเข้าออกบ้านนายไอซ์มันเยอะมาก
โอ้โหคุณนับรวมเนี่ยเกือบห้าสิบคน อันนี้เท่าที่พอจะเห็นและนับได้ มันยังมีคนที่ไม่เห็นและ อืม ค่ะ
นับไม่ได้อีกนะครับเข้าไปแล้วออกมาก็มีเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาก็เยอะ
แต่ก็จำหน้าใครไม่ค่อยได้หรอกเพราะไม่ได้ใส่ใจอะไรมากในช่วงนั้น
ขณะเดียวกันเมื่อปี ห้าสี่ ก็เห็นเด็กอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีมาที่บ้านของนายไอซ์อยู่บ่อยๆ
เห็นไอซ์ไปรับเข้ามาที่บ้านด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง ก็มันก็สอดคล้องกับที่มีครอบครัวหนึ่ง
ตอนนี้ก็ร้องกับทางตำรวจว่าลูกอายุ สิบสอง ปีหายตัวไป
หลังจากที่ลูกเข้ามาเดินเล่นอยู่แถวบ้านของนายไอซ์นะครับ
มาสี่กับสาม แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันกลับตอนไหน
แต่สามคนมาขอผมแจ้งตำรวจ แจ้งเบอร์ตำรวจให้หน่อย
บอกโหยหนู มึงออกไปถามปากถอยไปลุง

ก็มันถือปืนเดินตามมานะตามผู้หญิงสามคนมา
ปืนมันอยู่ในกระเป๋ากางเกง มันก็เดินตาม

เราก็บอกเขามาเนอะไอ้หนุ่มรีบไปก่อน
ไม่งั้นมึงจะโดนปืนเขา
แล้วคนที่ผมให้ดูหน้าเมื่อกี้เนี่ยเคยเห็นชัวร์
เคยเมื่อก่อนเคยเห็น แต่ก็ไม่เคยเห็นอีกแล้ว

ปีห้าสี่ปีที่เขาบอกว่าเด็กหายเด็กหายเด็กหาย

หรือเปล่า เนี่ยหายบ่อย คือเด็กเล่นอยู่แถวนี้เหรอบ้านแถวนี้หรือว่ายังไง

มันไปรับมาเนี่ยผมเนี่ยเดินดูรถทั้งคืน
ก็กรณีของเด็กอายุสิบสองปีนะ
ที่ทางญาติแจ้งหายไว้เมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ความคืบหน้าสำหรับกรณีของเด็กอายุสิบสองปีเนี่ย
เปรียบเทียบกับโครงกระดูกที่พบในบ่อน้ำที่บ้านของนายไอซ์แล้วนะครับ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้คุณลุงแกโชว์พระเครื่องไว้เต็มเลย เนี่ยอืม

แกบอกว่าแกรอดชีวิตจากในไอซ์มา
สงสัยเป็นบารมีจากพระนับสิบองค์
แล้วก็คาถาเด็ดของแกที่ทำให้แกแค้วคลาด

มีครั้งหนึ่งในไอซ์เอาปืนมาจ่อหน้าลุงเลยนะ
แล้วก็ยิงด้วยนะยิงสองนัด

คุณลุงก็เลยเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของพระ
เป็นเพราะเครื่องรางของขลังที่ลุงห้อยมา
เลขอย่างนะลุงก็เคยบวชเป็นพระมาสิบสองพันศา
ลุงเป็นถึงระดับรองเจ้าคณะอำเภอชนแดน
วัดวารีวงดงขุยเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะ
และลุงก็ยังเป็นเจ้าคณะตำบลชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย
ก็เล่าประสบการณ์ที่เคยพบเคยเจอนายไอซ์
แล้วก็คนหายในบ้านในไอซ์รวมถึงประสบการณ์ตรง
ที่เคยโดนในไอซ์เอาปืนยิงด้วยนะครับ